คือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่พี่เต็นได้เกริ่นเอาไว้นะ
เรื่องของการควบคุมตัวใช่ไหมตำรวจเนี่ยต้องส่งผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นเด็กวัยสิบสี่ปีเนี่ยไปให้สารเยาวชนนะครับ
ตรวจสอบภายในระยะเวลาจำกัดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งทางโฆษกศาลยุติธรรมคุณผู้ชมครับก็มีการชี้แจงกระบวนการในส่วนนี้นะครับ
คุณสรวิทย์ลิมปะรังศรีครับโฆษกศาลยุติธรรมนะฮะ
อธิบายข้อกฎหมายครับเกี่ยวกับการดำเนินคดีผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปี
โดยบอกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ย ควบคุมตัวไว้ได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็ต้องนำตัวเด็กหรือว่าเยาวชนเนี่ยนะครับส่งศาลเยาวชน
เพื่อให้ศาลนั้นตรวจสอบการจับนะฮะว่าเป็นไปตามที่กฎหมาย นะครับ
เกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของเยาวชนเนี่ยนะครับกำหนดเอาไว้หรือไม่
และศาลนั้นจะใช้ดุลยพินิจว่าจะควบคุมตัวหรือจะให้ดำเนินการตามขั้นตอนอย่างไรต่อไป
ศาลครับจะรอดูรายงานการจับกุมของทางพนักงานสอบสวนประกอบกับพฤติการของผู้ก่อเหตุ
สภาพทางจิตใจการรักษาพยาบาลทางจิตการดูแลของพ่อแม่ผู้ปกครองว่าเป็นอย่างไร
ศาลนะครับอาจจะไต่สวนพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมจากนั้นศาลจะพิจารณาดำเนินการตามขั้นตอนครับ
ว่าจะใช้ดุลยพินิษฐ์ในการปล่อยตัวหรือว่าจะควบคุมตัวเด็กหรือเยาวชนที่ก่อเหตุไหม
และกรณีผู้ก่อเหตุนั้นอาจจะมีอาการทางจิตเวทนะครับ
หากศาลเห็นว่าพ่อแม่เด็กดูแลเด็กได้ก็จะให้พ่อแม่หรือผู้ปกครองดูแลครับ
แต่ก็ต้องมีมาตรการต่างกำหนดเอาไว้แต่ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ดูแลไม่ได้เนี่ย
อาจจะให้องค์กรหรือว่าหน่วยงานที่ดูแลเด็กดูแลแทนครับหรือว่าอาจจะเป็นสถานที่อื่นนะฮะที่ศาลเห็นสมควร
ยกตัวอย่างเช่นสถานดูแลทางจิตเวชเป็นต้น
โฆษกศาลยุติธรรมนะครับบอกด้วยว่ากรณีผู้ก่อเหตุเป็นเด็กหรือเยาวชนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะครับ
พ่อแม่นั้นจะต้องรับผิดด้วยฮะทางแพ่งนะครับเนี่ยกฎหมายมีบอกอยู่นะครับ
ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบเก้า คุณผู้ชมครับ
เว้นแต่พ่อแม่นั้นจะต้องพิสูจน์ให้ได้ นะฮะตามกฎหมายว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนผิดกับการกระทำของลูก นะครับ อืม ค่ะ
อันนี้โฆษกศาลยุติธรรมท่านให้รายละเอียดนะฮะ
ก็นี่แหละค่ะเป็นเรื่องที่สังคมเองก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ
สำหรับกรณีที่เกิดขึ้นเพราะว่าผู้ก่อเหตุเองอายุสิบสี่เท่านั้นเอง
แล้วก็กรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือมีอาการทางจิตเวทด้วย
การเกิดเหตุการณ์นี้ก็เราก็เรียนรู้กระบวนการการทำงานของตำรวจ กับผู้ก่อเหตุที่ยังเป็นเด็กอยู่ด้วย นะคะ อืมใช่